คุณผู้ชมฮะผ่อนคลายกันสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
พาคุณผู้ชมไปชิมขนมครกที่จังหวัดระยอง
ชอบทานมาก ชอบไหมร้อนร้อนอร่อยอร่อย
หน้าตาแปลก และนี่คุณโอ้โหหน้าตาแปลกด้วย
แล้วดูสิหน้าเยอะด้วยให้เยอะด้วย สดใหม่ให้เยอะ
เขาบอกว่าเป็นขนมครกยกถาดเงินล้านขายดิบขายดีเลย
ต้องจองนะต้องสั่งนะใส่กล่องเหมือนพิซซ่าไหมคุณ
พิซซ่าหลายหน้า นะฮะ
นี่แหละครับสีสันหน้าตาของขนมครกที่มีความแปลกใหม่
นี่น่ากินสุดนะฮะเขาเรียกว่าขนมครกยกถาดนะครับ
แล้วก็มีฉายาอีกคือขนมครกยกถาดเงินล้านจากร้านละมุนละไมมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครฮะ เวลาขายเนี่ยก็จะนำขนมครก
ไปทั้งถาดเลยคือทำเนี่ยทำในถาดเหมือนขนมคกทั่วไปนะคุณนะ
แต่เวลาแคะเหรอขนมครกเขาเรียกว่าแคะใช่ไหม
ใช่ค่ะจะไม่แคะไม่ควักออกมาทีละอันทีละอัน
แต่เอาออกมาทั้งถาดแบบนี้เลยนะฮะ
หน้าตาทั้งหมดมีอยู่แปดหน้าไม่ว่าจะเป็นฟักทองเผือกมันม่วง
แล้วก็หน้าต้นหอมนะครับขายถาดละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
โดยเจ้าของร้านบอกแบบนี้บอกโอ้โหวันต้องผสมแป้งขนมครก
เรื่องของต้นทุนแล้วคิดดูว่าสี่กิโลกรัมเนี่ยขายได้เท่าไหร่ พันสองคูณไปสิคูณสี่ ค่ะ

คุณนะฮะร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ขายยาวกันไปฮะจนแป้งขนมครกหมดสี่กิโลกรัมเนี่ย
ถ้าขายหมดตอนกี่โมงก็ปิดเท่านั้น
แต่ส่วนใหญ่จะเปิดไปถึงสักหกโมงเย็นเลยคุณ
ขายแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะฮะ
เขาบอกได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างดีโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ

เจ้าของร้านบางทีต้องขอโทษนะคุณลูกค้า
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ หมดแล้วค่ะ
ขออนุญาตยกเลิกออเดอร์บางรายการออกไปก่อนนะ
อย่างนี้นะฮะหน้านี้หมดแล้วค่ะ
เหลือแค่หน้านี้นะคะได้ไหมคะสองหน้าได้ไหมคะ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะยอมหรือเปล่านะฮะ
นายพิทักษ์กิมพิทักษ์อายุหกสิบเอ็ดเออขอไปสามสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็นางสาวนรมนยิ่งยงอายุสามสิบหกปีเท่ากัน
เป็นเจ้าของร้านขนมครกยกถาดเงินล้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าในทุกวันจะมีลูกค้าโทรมาสั่งซื้อ
หรือไม่ก็อินบล็อกเข้ามาทางไลน์หรือเฟซบุ๊กนะฮะ
รวมถึงลูกค้าวอคอินมาหน้าร้านก็มี
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะทำงานโรงงานครับ
รอขนมครกไม่เกินยี่สิบนาที
อ้าวขนมครกร้อนๆก็เสร็จเรียบร้อย
บอกว่าส่วนเหตุผลที่ต้องมาขายขนมครกยกถาดนี้นะฮะ
เพราะว่าที่ระยองเนี่ยยังไม่มียังไม่มีเจ้าไหนทำเลยขนมครกยกถาดนะฮะ
แล้วก็เดิมที่ร้านขายชาบูมาก่อน
แต่ทีนี้ครับพอเกิดโควิดสิบเก้าเข้ามา
ลูกค้าชาบูเริ่มหดเริ่มหายครับ
เธอก็เลยมองหาธุรกิจใหม่เพื่อเข้ามาเสริมรายได้
ก็เลยไปเรียนทำขนมครกมาแล้วก็ดัดแปลงซะหน่อย
ให้เป็นความแปลกนะก็เลยเป็นขนมครกยกถาดนะฮะ
บอกโอ้โห รายได้ดีสักกว่าชาบูซะอีกนะครับ
เลยตัดสินใจฮะเลิกขายชาบูเลยตอนนี้
หันมาขายขนมคกยกถาดอย่างจริงจัง
แล้วก็ตอนนี้ขายขนมคกแบบนี้นะ

หลักล้านใช่ไหมคะ เออยกถาดนะฮะยกถาดเงินล้าน ค่ะ
ต้องบอกชื่อร้านหน่อยเผื่อใครไปไม่ถูกหาพิกัดไม่เจอ
เขาชื่อร้านละมุนละมัยอยู่ที่เลขที่๑แปดสิบสามทับ
หนึ่งหก นะฮะหมู่สี่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ก็เป็นอาคารพาณิชย์นี่แหละครับ
ริมถนนสายบ้านห้วยปราบบ้านหนองก้างปลา
ก็ไปตามพิกัดที่ผมบอกไปได้นะฮะขนมครกยกถาดเงินล้าน
นี่แหละฮะก็เป็นความขยันการทำมาหากิน

ใช่ต้องแปลกและแตกต่างแล้วก็อร่อยคุณภาพดีด้วยนะคะ
ถึงจะขายได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ